อย่างที่ผมบอกเอาไว้หมามันก็อาฆาตนะ
คือมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาชนลูกมันตาย
คราวนี้มันดักรอเลยใครขี่มอเตอร์ไซค์มา
มันจำไม่ได้หรอกมันไม่รู้หรอกหมานะว่า

มันกัดซะยับเลยครับคุณผู้ชมฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเขาเล่าให้ฟังนี่นี่
อันนี้คนเจ็บคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา

โอ้โหรอยเขี้ยวรอยขวน
คือผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าสุนัขฝูงนี้นะ
ฝูงนี้เลยนะเพราะมันมีเกือบยี่สิบตัว
นายสมศักดิ์อนุบุตรนะครับเป็นเจ้าของคือเลี้ยงมัน
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับมีลูกสุนัขถูกรถจักรยานยนต์ชนตายกลางถนน
แล้วแม่สุนัขมันก็มาเฝ้าลูกไม่ยอมให้ใครใกล้เลย
มันคงอาฆาตแหละนะฮะว่าลูกมันถูกคนทำร้าย
แล้วมันคงจำได้ว่าไอ้รถมอเตอร์ไซค์ของคนเนี่ยมาชนลูกมันตายนะฮะ
คราวนี้นะผู้บาดเจ็บขี่รถผ่านมาจะไปตลาดมันลุมเข้ากัดเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านซอยบ้านในนะฮะ
หมู่สิบสองตะบนช่อแฮอำเภอเมืองแพร่
ชาวบ้านเล่าบอกว่าช่วงเช้าเมื่อได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือก็ไปดูนะฮะ
เป็นนางสาวคำผงวิโจทุศอายุหกสิบเอ็ดปี
ถูกหมากัดฮะนะครับก็รีบออกไปช่วยไล่นะฮะ
ทั่วร่างกายของเธอนั้นมีแผลจากการโดนกัดโดยเฉพาะที่หู

หมาตัวนั้นมันมีลูกมันตายมันขาง แล้วมันขางก็บอกว่าคนคนนี่ไปนี่ของมันนี่แน่ หันมันรถแซ่บก็ ไปสอบถามนายสมศักดิ์เจ้าของสุนัขเนี่ย
อยู่ในอาการเมานะพี่เขาเมาอยู่

ให้กับหมาทุกตัวแหละและเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย
ไอ้สุนัขเพศเมียสองตัวมันคลอดลูกแม่
แล้วคลอดแม่ละเจ็ดตัว โอ้โหก็หนักเลยนะ
หนักเลยสิคราวนี้เยอะเลยนะฮะมันก็มากขึ้นมากขึ้น
พอมีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็บอกเขาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เลี้ยงก็เพราะสงสารนะที่เลี้ยงก็เพราะสงสาร
จะฆ่ามันก็ไม่ได้อ่าถ้างั้นหน่วยงานไหนนะ
จะรับไปดูแลเขายกให้หมดเลย เขายกให้หมดเลยเอาไปเลยนะ
ส่วนผู้บาดเจ็บเขาก็โอ้โหเขาก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บนะครับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่แล้วนะครับ
เย็บทั้งหมดนะสิบเอ็ดเข็ม แล้วก็มีรอยเขียวเป็นแผลทั้งตัว
แต่ที่หูนี่สิที่หูนี่ต้องทำศัลยกรรมครับ
มันเป็นแผลใหญ่ฮะโดยมีพี่สาวของเธอดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ใจขนาดนักแล้วอยู่รถตุ๊ก คนกระตุกรถกระตุกรถทีแล้วนะเอารถกันแล้วก็มันบ่อยู่นะ ไปไปมาแล้วนะ บ้านมากี่ไก่ห้างกับสองหำหลังเนี่ยไปซื้อกับข้าวมาใส่บาตรในเจ้าไว้นะ คนที่อยากจะได้เปิดประจำวันทุกวันเลยนะ อืมเปิ้นกำลังอย่าไปกาดนะครับ อ๋อ แล้ววันนี้ครับ บ้าไปเจอใส่หมา ตาย ป้า ไปซื้อมาแล้วแล้วนะนั่นเนี่ยมาป้าแต่นะมันออกมาเป็นหมูเลย เบื้องต้นครอบครัวของผู้บาดเจ็บไป
แจ้งความไว้แล้วนะครับที่สพพระธาตุช่อแฮนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับให้เจ้าของสุนัขเนี่ยมารับผิดชอบค่า
รักษาพยาบาลด้วยครับ โชคร้ายจริงๆสุนัขแม่ลูกอ่อนด้วย มาเป็นฝูงเลย เออดุอยู่แล้ว